แล้วก็ได้ชมสินค้าชมอาหารอร่อยๆ
แล้วเจอแฟนคลับเจ้าเก่านะคะ
นี่คุณพี่สุภานะคะ
ถ่ายกับสุดารัตน์เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าสุดารัตน์เคยสวยขนาดนี้นะคะ

ค่ะแล้วก็ เบอร์หนึ่งที่รอคอยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มากราบขอคะแนนนะคะขออนุญาตส่งเสียงรบกวนเล็กน้อยนะคะ ฝากขอคะแนนหมายเลขหนึ่งนะคะของพรรคเพื่อไทยนะคะเพื่อที่จะได้ ไปทำงานรับใช้นะคะคุณวิทย์ก้องธรณินนี้ก็เป็น
เลขาดิฉันมาหลายปีนะเป็นเลขาหน่อยมาหลายปีนะคะ ช่วยทำงาน
อยากมาให้กำลังใจพี่น้องทุกท่าน เศรษฐกิจที่แย่มา สี่ห้า ปี
เราก็ยากลำบากมาพอสมควรนะคะ เราก็ยากลำบากมาพอสมควร
เดินมาทุกร้านนะคะก็จะบอกว่า

ด้วยขอให้อดทนอีกนิดนึงนะคะ

เราก็จะทำให้เศรษฐกิจพลิกฟื้น ขายดีแบบเดิม
ตลาดกลับมาคึกคักแบบเดิมเพราะว่า
ตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปี ตั้งแต่ จากพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ค้าขายอยู่บริเวณตลาดนัดหมู่บ้านเสมูแห่งนี้นะครับ
มาฝากกันด้วยนะครับมากราบขอคะแนนกราบขอกำลังใจนะครับให้กับผู้สมัครวุฒิต้องธรรมดิน หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง ใช้เสียงของท่านนะครับเข้าสู่ เลือกแต่แปดโมงเช้าเลยทั้งครอบครัวเลยครับ

หนึ่งนะครับหมายเลขถ่ายรูปได้นะครับพี่ถ่ายรูปกับคลินิกได้เลยนะครับ
เชิญนะเชิญได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์